ก็จะมีพระบรมชายาสาธิสลักษณ์นะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่บริเวณปกหน้าเต็มหน้าปกเลย
แล้วก็จริงอยากให้ดูด้านหลังด้วยนะคุณผู้ชม

ด้านหลังนี่คือเป็นเหมือนรายพระนามของราชวงศ์จักรี

คุณผู้ชมก็ไปหาซื้อได้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกประจำบ้านเอาไว้
เพราะว่านี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ใช่ค่ะซึ่งกว่าจะออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้ได้เนี่ยนะคะ
ชาวไทยรัฐทุกคนเลยภาคภูมิใจมาก
แล้วก็มีการระดมความคิดระดมสมองกันอย่างหนักว่า
จะทำอย่างไรจะเลือกแบบไหนมีการประกอบแสงสีเสียงเป็นสื่อผสมอย่างไรบ้าง
ให้คุณผู้ชมไปดูขั้นตอนวิธีการตรงนั้นกันเลยค่ะ
สำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเล่มนี้นะครับ

ร่วมกันทำทั้งเครือไทยรัฐกรุ๊ปเลยครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

แล้วก็ทีมงานจากไทยรัฐทีวี
แล้วก็รวมถึงไทยรัฐออนไลน์ด้วยครับ
ก็ทุกคนก็ใช้ความรู้ความสามารถ

มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เพื่อที่จะทำผลงานจารึกประวัติศาสตร์ชาติไทยไว้นะครับ
แล้วก็ทุกคนตั้งใจเป็นอย่างมาก
เถลิงราชสมบัติรัชกาลที่สิบ
คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
ไทยรัฐกรุ๊ปได้ร่วมแรงร่วมใจ
ระดมสรรพกำลังจากทั้งสามสื่อ
คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวี และไทยรัฐออนไลน์
เพื่อผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
โดยได้รวบรวมเนื้อหาสำคัญทั้งหมด เก้า บท อันประกอบด้วย
ประสูติการพระโอรสสมใจทวยราช ทะองอาจสมชายชาติทหาร
ปรากฏการณ์กฤดาบารมีก้องฟ้า ปวงประชาปราบปลื้มพระอิริยาบถ
พระราชกรณียกิจปรากฏทั่วถิ่นสยาม งดงามพระอัจฉริยะศิลปะกวีนิพนธ์
ย้อนยนต์บรมราชาภิเษกจักรีราชวงศ์
ก็มีคุณสมชายกุศลสมบัติเนี่ยเป็นประธานที่ปรึกษาของโครงการนี้ที่มีบทบาท
ในการช่วยดูแลทุกอย่างออกความเห็นแล้วก็ประชุมร่วมกัน
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนละเอียดครบถ้วนทุกอย่าง
หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไปในวันที่สี่ที่ออกมาเนี่ยนะครับ
จะเก็บไว้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของการขึ้นในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ที่รัชกาลที่สิบจะทรงเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่างเต็มสมพระเกียรติครับ
อยากจะเรียกว่าเป็นฉบับแรก ที่ใช้สิ่งที่เขาเรียกกันว่า สื่อผสมนะฮะ
เราก็ใช้คำว่าสื่อผสมนะฮะคือจะมีทั้งแสงสีเสียงอยู่ในตัว
พอส่องเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นความเคลื่อนไหวต่าง
เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพที่เกี่ยวกับ
อย่างในช่วงของในภาพของประทับใจต่างๆ
ของพระองค์ท่านซึ่งเราจะมีภาพทับใจหลายภาพมาก
ที่เชื่อว่าหลายภาพคงจะไม่มีเอ่อ

อย่างภาพที่ทรงเต้นรำกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ในวันที่สำเร็จโรงเรียนในร้อยที่ดันทรูนเนี่ย

และเคยอัญเชิญขึ้นปกเมื่อปี
พันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อหาในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
เถลิงราชสมบัติรัชกาลที่สิบ
ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ได้รวบรวมภาพพระราชกรณียกิจ
ตั้งแต่ยังทรงพระเยาจนถึงปัจจุบัน
บางภาพอาจไม่เคยได้รับชมมาก่อน
ทีมงานกราฟิกไทยรัฐทีวีได้สร้างสรรค์ขึ้น
ถือเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษที่ทรงคุณค่า

การขึ้นครองสิริราชสมบัติ
ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์
นี่คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ความภาคภูมิใจของชาวไทยรัฐ
ที่ได้บันทึกหน้าประวัติศาสตร์
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เป็นความ ภาคภูมิใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ที่ มีโอกาสได้ถวายงานรับใช้พระองค์ท่านในการเทิดพระเกียรติอย่างสูงในช่วงที่ ทรงประกอบพิธีสำคัญในการครองราชย์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์
คือ เราก็บันทึกเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันทั้ง เครือไทยรัฐกรุ๊ปเลยนะครับที่จะทำงานนี้นะครับเพื่อ ท่าน ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่สิบโดยสมบูรณ์แบบครับ
ถือว่าความยิ่งใหญ่อะเหมือนการที่ได้มีโอกาสเนี่ยทุกคนก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจมาก
และเมื่อเราเอาผลผลิตของเราไปรวม นั่งประชุมใหญ่ร่วมกันนะครับกับทางฝ่ายของไทยรัฐทีวี และก็ทางไทยรัฐออนไลน์ด้วย ผมยิ่งเห็นความตื่นเต้นของทุกคนที่ได้มามีส่วนทำในในงานชิ้นนี้ครับ
เรา มีความเคารพในสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นการทำอะไรที่ได้มีโอกาสสนองคุณสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจครับ
ไทยรัฐได้ตั้งใจจัดทำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์ขึ้นมา
เพื่อจารึกและส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง
ได้ร่วมภาคภูมิในความเป็นชาติไทย ในโบราณราชประเพณีของไทย
ซึ่งสาระของหนังสือพิมพ์ทั้งฉบับได้ร้อยรวมไว้อย่างครบถ้วน
ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่เราได้ร่วมกันจารึกประวัติศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็พิธีอันทรงเกียรติในครั้งนี้นะครับ